คดีอุกชะกันที่มีความคืบหน้าแล้วก็คนให้ความสนใจจับจ้องคดีนี้นะครับ
คดีฆ่าอำพลางศพเสียสุชาติในสวนยางพาราที่จังหวัดกระบี่นั่นแหละครับ
คุณผู้ชมครับที่เรานำเสนอข่าวไปทุกวันเข้มข้นเลย
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเขาระดมกำลังกันค้นพื้นที่นะฮะสี่จุดด้วยกัน
เพื่อติดตามบังฟิศยังไม่เจอ บังฟิศได้ยังไม่เจอกับพวกที่ร่วมก่อเหตุ
แต่บังล้อ บังล้อคือหนึ่งในนั้นนะฮะ ที่เป็น ผู้ร่วมก่อเหตุเขาเข้ามอบตัวแล้ว
หลังจากถูกออกหมายจับนะฮะ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
ตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่แล้วก็สพอ่าวนางนะฮะ
ควบคุมตัวนายสุวิทย์เริงสมุทรหรือว่าบังล้อ
บังล้อนี่อายุยี่สิบห้าปีครับหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกสารออกหมายจับ
คดีร่วมกันฆ่านายสุชาติขาวล้วน อายุ ห้าสิบสาม ปีนะฮะที่ เดินเข้าไปอยู่นี่แหละครับ
เขาจะไปทำอะไรเขาจะไปชี้จุดครับคุณผู้ชม
ชี้จุดที่ฝังอำพลางศพกลางสวนยางพาราในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตะบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับ
หลังจากบังล้อเนี่ยเข้ามอบตัวที่สภอ่าวนาง
ตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมครับบังล้อให้การปฏิเสธ
ดูไปนะฮะบังล้อนี่แม่กลับคำให้การตอนหลังด้วยนะกับผู้สื่อข่าว
ตอนแรกบอกเลยบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการสังหาร
แต่เมื่อตำรวจเค้นสอบก็ยอมเปิดปากรับสารภาพบอกว่า
บังกิบหลีที่ถูกออก หมายจับนะฮะศาลท่านออกหมายจับ
มาพร้อมพร้อมกันตอนนั้นโดยบังล้อเนี่ยให้การบอกว่า
ตอนหกโมงเย็นของวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมานะ
คุณผู้ชมดูพฤติการ มีผู้ก่อเหตุร่วมกันเนี่ยสี่คนนะครับ
ที่ตำรวจยึดได้นะฮะในสวนปาล์มน้ำมันวันก่อนในคันนี้คันนี้คัน นี้อีซู ซุคันนี้ คัน นี้นะคะ ค่ะ
ในรถเนี่ยคุณผู้ชมนึกภาพตามไปนะน้องดาวน้องอุ๋ย
นั่งข้างคือนั่งข้างบังฟิศนั่งหน้าเนี่ยฮะเราทำภาพให้ดูแบบนี้
ส่วนในแคปด้านหลังมีนายสุริยันหรือว่าบังหนี
อายุสามสิบปีกับนายสุรชัยหรือกิบหลีนั่งขนาดข้าง
พอขับรถกระบะมาถึงสวนยางพาราบังฟิศกับบังกิบหลีเนี่ย
แล้วก็บังหนีเนี่ยนะสามคนเนี่ย คุมตัวเสียสุชาติลงจากรถ
เดินเข้าไปในสวนยางพาราคุณผู้ชม ส่วนนายสุวิทย์หรือบังล้อเนี่ย
เขาอ้างว่าตัวเขาเนี่ยยืนอยู่อีกฝั่งของรถ แต่ว่าไม่นานเขาได้ยินเสียงปืน
ดังขึ้นสามนัดปั้งปั้งปั้ง พอหันกลับไปอ้าวเห็นบังฟิศยิงเสียสุชาติซะแล้ว
เสียชีวิตแล้วนี่ฮะเราดูภาพจำลองไปนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ช่วยกันหามศพของเสียสุชาติไปขุดหลุมฝังเอาไว้
จากนั้นก็เห็นบังฟิศเนี่ยเอาปืนที่ก่อเหตุไปขุดหลุมฝังในสวนยางพารา
ห่างจากจุดที่ฝังศพไป ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรซึ่งตอนนี้นะ
คือถ้าเจอเนี่ยคดีมันไปง่ายแต่ถ้าไม่เจออาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
มันต้องใช้หาหลักฐานอย่างอื่นมามัดซึ่งตอนนี้ตำรวจเนี่ย
ระหว่างการค้นหาไอ้ปืนกระบอกนี้ฮะแต่มันยังไม่เจอ
นายสุวิทย์เนี่ยอ้างบอกว่า เหตุที่ต้องร่วมกับทีมสังหาร
เพราะว่าบังฟิศเนี่ยบอกให้มาช่วย ขอแรงว่างั้นเถอะขอแรงให้มาช่วย
ไม่ช่วยได้ไหมไม่ช่วยไม่ได้ผมกลัวบังฟิศเลยต้องมา
เขาบอกแบบนั้นหลังจากฝังศพเสียสุชาติเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมครับ
บังฟิศเนี่ย ให้เขาไปหารถแบ็คโฮมาได้เองไปหารถแบ็คโฮมาเอาไปสองพัน
เอามาขุดหลุมนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเอามาขุดหลุมในสวนปาล์มน้ำมันของกำนันคนหนึ่ง
เพื่อเผาทำลายรถของผู้ตายแล้วก็ฝังดินเอาไว้แบบที่ไปเจอวันก่อนนี่แหละ
ภาพเนี้ยแต่ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวบังล้อ
กลับจากชี้จุดเกิดเหตุคุณผู้ชมครับที่ผมบอกว่าเขากลับปุ๊บเลย
เนี่ยฮะจังหวะเดินมากับนักข่าวนะ บังล้อหันมาพูดกับผู้สื่อข่าวว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ เขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการสังหารครั้งนี้นะ อืม
อ้างว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อในตัวเมืองกระบี่
แสดงว่าไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุในวันนั้นเลยคืออยู่คนละ ที่เลยเขาอ้าง แบบนั้น
คราวนี้คือเขาต้องไปหาหลักฐานมาให้ได้แล้วว่าเขาไปอยู่ตรงนั้นจริงหรือเปล่า ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าที่เข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อแสดงตัวเนี่ยอยากจะยืนยันในความบริสุทธิ์ของเขา
แล้วที่ยอมรับสารภาพไปเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย อืม
เขาบอกตำรวจกดดัน นะฮะเอาละสิเอาลองฟังดูหน่อยครับ
พูด หรือว่าจะ พูดนิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดที่รถ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้ทำครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้ทำครับผมไปมอบตัววันนี้วันนั้นผมอยากได้

กับซึ่งก็ใต้คลิปกับซึ่งก็ตบผมด้วยครับ ครับพี่ช่วยได้ผมได้มั้งครับ ผมเป็นแผลรับบาปครับนี่ ไปไปไป แล้วที่เราสารภาพทั้งหมดล่ะไม่เป็นความ คือผมตกตบกับ

ว่าผู้ต้องหากลับคำให้การ

นี่กลับคำให้การในชั้นผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์เลยนะ
หันมาบอกกับผู้สื่อข่าวเลย

พยายามยื้อเหมือนจะหันมาพูดกับนักข่าวแล้วตำรวจก็ดึงตัวเขาไป อ๋อเนี่ยค่ะเป็นเป็นจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะขณะที่คำให้การของบัง
เลาะเนี่ยนะคะที่บอกว่าเสียสุชาติถูกยิงสามนัด

ผลการชนสูตรที่พนักงานสอบสวนสภ.อ่าวนาง

ที่บอกนะคะว่าที่ร่างของผู้ตาย
มีบาดแผลจากการจากรอยถูก

เสี่ยเสี่ยสุชาติเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งปลอก

บังเลาะเนี่ยไปส่งพนักงานสอบสวนสภอ่าวนาง

รวมถึงรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ

ซัดทอดเนี่ยนะว่าร่วมก่อเหตุด้วย

ตำรวจก็นำตัวนำกำลัง

ไปตรวจค้นเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
ไม่มีเลขที่ของนายสุรชัยเริงสมุทรหรือว่าบังกิบหลี
อืม พบว่าที่บ้านเนี่ยถูกปิดล็อกไม่มีคนอยู่
ตำรวจประสานไปยังกำนันตำบลหนองทะเล
ไปเชิญตัวพ่อของบังกิบหลีมาเป็นพยานในการตรวจค้นนะคะ
ทีนี้พอเปิดประตูบ้านเข้าไปได้เนี่ยนะคะ
กำนันตำบลหนองทะเลพร้อมกับพ่อของบังกิบหลีเนี่ย
ก็เป็นคนนำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้น หลังจากนั้นไปยึดของกลางได้บางส่วน
อย่างของใช้ส่วนตัวเนี่ยนะ ไปเจอซองปืนพรมปูพื้นรถยนต์ ครับ
เอกสารสมุดบัญชีธนาคารและกล้องวงจรปิด
พร้อมกับเมมเมอรี่การ์ดนะคะที่จะใช้เป็นหลักฐานนำกลับไปตรวจสอบ
อีกจุดคุณผู้ชมคะจุดที่สองจุดที่สองเนี่ย
ตำรวจไปตรวจค้นขนำของบังฟิศ บังฟิศเนี่ยเป็นตัวการสำคัญในคดีนี้นะคะ
ซึ่งเป็นน้องชายของบังกิบหลีอืมขนำเนี่ยนะคะ
ขนำอันนี้อยู่ห่างจากบ้านของบังกิบหลีไปสักประมาณห้าสิบเมตรนะคะ
ไปถึงปุ๊บอะบ้านถูกปิดล็อกเหมือนกันเลยค่ะ
อันนี้สองจุดแล้วใช่ไหม อ่าดาวอีกสองจุดที่ไหนบ้างอะ สองจุดค่ะ
คือสองจุดที่จะบอกต่อไปนี้นะคะจุดที่สามจุดที่สี่มันไปเกี่ยวข้องกับตัวละครที่เกิดจากการสอบปากคำบังเลาะ
และบังล้อเนี่ยให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะคือก่อนหน้านี้ถ้าจะดูผังนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของผู้ต้องหาเพิ่มเติมมีบังหนีเพิ่มขึ้นมานะจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นการออกหมายจับล่าสุดทีนี้มีตัวละครเพิ่มอีกสองตัว
ตำรวจก็เลยต้องไปค้นบ้านของนายขาว นายขาวนี่เป็นผู้ต้องสงสัย
ลักษณะเป็นที่ปรึกษาของบังฟิศคือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไม่ได้เข้าไปร่วมในกระบวนการช่วงของการฆ่านะคะแต่ว่าเป็นการให้คำปรึกษา
บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากบ้านของบังกิบหลีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรคือใกล้กันมาก
ผ้าคลุมแล้วก็ตากไว้ข้างบ้านตำรวจตรวจยึดรถคันนี้กลับไปตรวจสอบ
คาดว่าน่าจะเป็นรถที่หนึ่งในคนร้ายเอาไปก่อเหตุ
ที่ผู้ต้องหาอาจจะมีการทำลายหลักฐานไปก่อนหน้านี้
ลักษณะก็คือการล้างคราบเลือด
นอกจากนี้ยังได้ยึดรถจักรยานยนต์วิบากอีกหนึ่งคันนะคะ
แต่ช่วงที่ไปถึงตำรวจไม่พบตัวในขาวนะคะ
แต่เจอยาดค่ะก็ต้องเอาตัวญาตินั่นแหละ
มาเป็นพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานนะคะ
ถัดไปค่ะไปตรวจค้นบ้านป้ามาศ
ป้ามาสนี่เป็นตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ
เป็นผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคน

คาดว่ารถคันนี้เนี่ยคันนี้คันนี้ที่ตำรวจเก็บลายนิ้วมือเนี่ยนะคะ
น่าจะมีความเชื่อมโยงกับทางคดี
กองพิสูจน์หลักฐานสิ่งที่ทำได้ก็คือ
แล้วก็ตรวจยึดไว้เป็นของกลางในคดีต่อไปค่ะ
สิ่งที่น้องดาวบอกไปวันนี้ไปสอดคล้องกันเลยแหละ
กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ลงอ้อยบอกว่า
ญาติมอบตัวซัดบังฟิศจ่อยิงฝังดินหมายจับเพิ่ม
เราอาจจะได้เห็นว่าตำรวจท่านจะ ขออนุมัติ
ให้สารท่านออกหมายจับใครอีกนะครับ
ตามตัวไร้วี่แววก็คือคนที่ยังหนีไปนี่นะฮะก็
วันนี้เนี่ยหลักฐานที่เจอทั้งหมดคงจะต้องนำไปตรวจสอบ
แล้วก็สืบสวนสอบสวนกันต่อไป
เดี๋ยวเราดูหลักฐานเราดูความชัดเจนนะคะ